ขอเรียงขอเรียง ระวังลงมือนะ

เดี๋ยวขอขอ

ว่ามันจะเลื่อน

ใช่ใช่
ไม่ต้องรีบนะคะ
ทุกคนนะคะระวังมือนะคะเตรียมมันจะติดมือนะ

สวัสดีทุกคน

รอไม่หมุนอีกอะ

ไว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งขึ้น
อะไร

ง

นี่คือนาทีชีวิตแล้วนะครับ อ่า
ทางคุณหมอก็ต้องคอยปั๊ม ออกซิเจนไว้ด้วยนะครับ

มาแล้วมาแล้วรถมาแล้ว
ได้ครับได้